คุณผู้ชมฮะคนเราเวลาร้อนเราอาจจะผ่อนคลายไปเล่นน้ำบ้างตากแอร์บ้าง
แต่ควายเนี่ยมันร้อนมันจะบอกเจ้าของยังไงดี
ช่วยอาบน้ำให้ผมบ่อยหน่อยครับ

นี่คุณผู้ชมฮะเจ้าของเองเจ้าของข้อควายที่พิศนุโลก
บอกว่าโอ้โหช่วงนี้ก็เปลืองน้ำหน่อย
อาบให้เจ้าควายยักษ์รวมถึงควายในคอกรวมแล้วสามสิบตัวเนี่ย

นี่เอาน้ำฉีดแบบนี้ก็คนร้อนควายมันก็ร้อนนะคุณ
ใช่ฮะตอนนี้ต้องเตรียมน้ำไว้เลยนะฮะ
แต่ว่าหน้าแรงแบบนี้โอ้โหผมก็เปลืองน้ำปลาปลา

นี่ฮะคือควายที่เลี้ยงไว้สามสิบตัวนะฮะ
บางวันอากาศร้อนเกือบสี่สิบองศา
วันนี้หลายท่านก็ส่งข้อความมานะว่า สี่สิบ กว่าองศาเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่คลายร้อนให้ควาย
ควายที่เลี้ยงไว้จะเกิดอาการหงุดหงิดง่าย
หรือสิ่งที่กลัวคือภาวะฮีสโตรกในควายนะครับ
วิธีง่ายที่สุดก็คือต้องอาบน้ำให้มันบ่อยครั้งเนี่ยนะฮะ
นี่คุณน้องพีรพัฒน์เชษทองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกแต่ละวันแต่ละวันนะพี่
ผมต้องอาบน้ำให้ควายที่เลี้ยงไว้วันละสองครั้งสองรอบนะคุณ
ตัวก็เท่ากับอาบไปหกสิบรอบนะ

เพื่อให้มันชุ่มฉ่ำคลายร้อนที่ระอุอยู่นะครับ
คอกแห่งนี้มีควายไทยที่เลี้ยงไว้บางตัว
คุณน้ำหนักมากเลยมีปัญหาเรื่องของการระบายความร้อน
โดยเฉพาะควายไทยชื่อเจ้าเพิ่มภูมิเป็นควายยักษ์คุณ
น้ำหนักเนี่ยคุณอาริยาอุ้มไหว แปดร้อย กิโลกรัมเอง

เกือบตันนะฮะตัวเขาตันมากบึกบึนนะฮะ
เพิ่มภูมิเจ้าของต้องอาบให้วันละ สองสาม ครั้งเลย
แล้วก็ทำบ่อน้ำบริเวณคอกให้ดื่มกินแก้กระหายคลายร้อนด้วยนะครับ
เหนือไปจากปลักควายที่ทำไว้ให้ควายลงเล่นน้ำคลายร้อนอยู่แล้ว
ก็ต้องทำบ่ออื่นเพิ่มนะครับ
น้องพีรพัฒน์ยังบอกว่าช่วงอากาศร้อนเนี่ย
เกษตรกรก็ต้องศึกษาโรคและอาการของสัตว์เลี้ยง
มากับฤดูร้อนโดยเฉพาะควายนะ
ต้องพยายามดูแลสุขภาพสัตว์ในภาวะร้อนจัดแบบนี้

จัดหาที่บังแดดหลีกเลี่ยงการเลี้ยงสัตว์กลางแจ้ง
มันอาบน้ำอาบท่าฉีดน้ำให้เขาให้ชุ่มฉ่ำนะฮะ

จะช่วยลดปัญหาความเครียดในสัตว์ลงได้

คุณพีรพัฒน์ก็ต้องลดตัวเองด้วยนะเพราะว่า
ร้อนนะฮะ พอได้อาบแล้วก็ได้ลดอุณหภูมิในร่างกายหน่อยนะคะ